เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกมาพูด

ตั้งใจว่าจะต้องแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพล

แล้วย้ำด้วยว่าพูดเหมือนน้องเจมส์พูดนะ
ทุกคนประชาชนทุกคน

ต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน
ไปฟังเสียงนายกกันค่ะ ผู้มีอิทธิพลก็บอกไปแล้วมันอยู่ในแผนงานโครงการเอ๊ะแผนงานของรัฐบาลอยู่แล้วเป็นวาระแห่งชาติอยู่แล้ว มาเรื่องนี้ก็ มันอยู่ที่ จริงๆนะหลายๆเรื่องเนี่ยนะผมอยากจะบอกให้ว่าการบังคับใช้กฎหมายวันนี้มันมีหลายคดีด้วยกันที่ทุกคนให้ความสนใจ
แต่อย่าลืมว่าลองไปทบทวนดูที่ว่าคดีต่างๆเหล่านั้นมันเป็นคดีระหว่างใครกับใคร ระหว่างคนกี่คน แต่ทำไมเราจะต้องเอาคนทั้งประเทศ

ให้คนทุกคนมีความไม่สบายใจ

ทั้งที่มันควรจะต้องไปไปว่าเออทำยังไง
คนที่มีส่วนร่วมหรือคิดหรือถูก

ต้องออกมาดำเนินคดี
ไม่ใช่เออไปพูดถึงเจ้าที่รัฐนะ

หรือไปพูดถึงว่าประชาชน

เพราะฉะนั้นให้โอกาสเจ้าที่เขาทำงานบ้างนะ
นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีกฎหมายอยู่แล้วให้กระบวนการทำเขาทำงานสิ
อย่าไปให้ท้ายใครทั้งสิ้นนะผมไม่เคยให้ท้ายใครทั้งสิ้น
ข้าราชการก็ต้องทำตามกรอบตามระเบียบวินัยตามกฎหมายทำนอกกฎหมายก็ต้องถูกลงโทษ
นั้นประชาชนก็อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันก็ไม่ว่าจะเป็น ฐานอนใดก็ผิดก็คือผิด
ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอันเดียวกันไงเนี่ยลดความเหลื่อมล้ำ